อย่างที่เชฟปูได้บอกไปว่าความพิเศษและเสน่ห์ของโอชาคือการคัดสรรวัตถุดิบที่พิเศษจากแหล่งผลิตมาปรุงอย่างพิถีพิถันด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัว
นั่นแหละค่ะจากคำบอกเล่านี้ก็เลยทำให้เราเนี่ยอยากจะเห็นหน้าตาของเมนูขึ้นมาแล้ว
และการรอคอยนั้นกำลังจะสิ้นสุดลงแล้วล่ะค่ะ
เพราะตอนนี้ครัวของเราพร้อมแล้วเชฟก็พร้อมเฮียน็อตก็พร้อมถ้าอย่างนั้นเปิดแก๊สแล้วมาลงมือทำ
พร้อมกันค่ะ
เอาละครับตอนนี้เราบุกเข้ามาในครัวนะครับเรามาดูส่วนผสมของเมนูนี้กันก่อนดีกว่านะครับ
วันนี้เราทำเมนูที่มีชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวผัดโอชาค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวผัดโอชาครับอ่าส่วนผสมมีอะไรบ้างครับ

ใหญ่มากเลยใส่ใหญ่แบบว่าเราเลือกเอาเลยว่าจะใหญ่แค่ไหน
คือทำไมเราต้องเอาเส้นใหญ่ขนาดนี้เพราะอะไรครับ

ไม่ได้ค่ะเพราะว่าเราเราจะเลือกไซส์ของมันเนี่ย
บางที่นะถ้าเป็นทานเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำ

พอเรามาผัดเราต้องมาใส่เครื่องแกงแล้วใส่พริกแกงเนี้ย
เราก็เลยต้องเป็นขนาดที่เราเลือกที่ว่าประมาณอยู่แค่นี้ค่ะ

เขาจะได้เข้าเนื้อแล้วเวลาเราไปผัดเนี่ย
มันจะซับดูดซับเรื่องซอสเข้าไปได้เต็มที่
เพราะก๋วยเตี๋ยวเราไม่ต้องปรุงแล้ว

ผมดูได้ครับ ครับผมอ๋อดูได้นะคะ

เรียบร้อยเรามาดูเครื่องปรุงอื่นบ้างเครื่องปรุงอื่นเรามีอะไร
ค่ะหนึ่งเส้นเส้นเสร็จปุ๊บก็จะมีพริกแกง

ใช่ค่ะเราใช้แกงพริกขิง

ใช่ค่ะเป็นพริกแกงเผ็ดแต่ใส่ขิงเข้าไป

เพราะอะไรต้องแยกเราต้องใช้น้ำของเขาที่เข้มข้น

ก็คือเอาน้ำของพริกแกงเนี่ยมาหมักก่อน

มันกุ้งก็แยกออกมาผัดกับพริกเหรอหรือไง?

อันนี้เป็นปลากรอบซึ่งตัวนี้แหละค่ะ

ปลาดอรี่เนี่ยเนื้อเขาจะฟู
เบาทานง่ายไม่หนักจนเกินไป

แล้วก็ไม่ไม่ไม่ไม่แห้งเวลาเราเอามาทำเป็นปลากรอบ

ปลาพริกแกงปลากรอบธรรมดาที่ไม่ผัดกับพริกแกง

อะเราจะเอาปลาไปทอดก่อน

ปลาหมัก ซอส
เวลาเราเอาไปย่าง ซอสเนี่ย ครับ

อันนี้ปลานะคะพักไว้แล้วเส้น

ถูกต้องค่ะ เอาน้ำพริกแกงเนี่ยใส่เข้าไปในเส้น

เราก็จะใส่น้ำมันนิดหน่อยเข้าไป
อ่า นี่แหละค่ะ

เดี๋ยวเดี๋ยวเชฟให้สัญญาณนะคะว่าให้กลับ

เพราะว่าเราใช้ไฟอ่อนธรรมดาธรรมดาเนี่ยเส้นมันจะไม่มันจะไร้แรงมันมันจะซึมมันจะสลบอะ

ฝีมือดี ไปทำอะไรก็ได้ครับ
อันนี้เราใส่อะไรก่อนครับ มันกุ้งนะฮะ มันกุ้งค่ะ
จุดเริ่มต้นของไอเดียของการทำเมนูนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ก๋วยเตี๋ยวพราม พราม ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวพราม
ซึ่งจะอยู่ในชนชั้นสูง
เขาจะทานก๋วยเตี๋ยวซึ่งไม่ปรุงไงคะพร้อมทานได้เลย อันนี้เราก็เอาจุด ตรงนั้นเนี่ยเข้ามาปรับเปลี่ยนในในส่วนที่เป็นสไตล์ของเรา คือเอาพริกแกงมาผสมให้มันมีรสชาติเลย กับเส้น อืม เออครับ โดยไม่ต้องปรุงรส
ต้องปรุงรสอะไรเลยค่ะพร้อมทานได้เลย ใช่ค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของเมนูนี้นะครับ ใส่ไข่ปั๊บแล้วไงต่อ เอาเส้นลงเลย เร่งไฟเลยอันนี้ ลงเส้นเลยค่ะ เส้นพอสุกแล้วก็เร่งไฟ
ในขณะที่พริกแกงเข้าไปอยู่ในเส้น
เวลาเรามันเจอความร้อนมันก็จะกระตุ้นให้
อ่ารสชาติของพริกแกงเนี่ยเข้าไปในเส้นมากขึ้น

นี่สวยนะคะเนี่ยปิดแก๊สได้เลยค่ะ

ความร้อนได้นิดหนึ่งเราปรุงเพิ่มนิดหนึ่งด้วย
อันนี้จะเป็นน้ำปรุงรส ครับผมนะคะจะมีน้ำสูตรเฉพาะของสูตรเฉพาะของร้านนิดนึงค่ะ
ใส่เข้านี่กลิ่นมันขึ้นเลยอะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้เหมือนเส้นมันเริ่มสุกมันก็เริ่มหดตัวนิดนึง นิดนึง.
ตัวนี้ที่ทำให้มันอร่อยมันจะมีความเหนียวและความหอมในตัว
ใช่ค่ะอย่างที่เชฟบอกว่าเราเลือกเส้นที่มีคุณภาพด้วย นะคะ ครับผม
เราก็ใส่ปลากรอบคือปลาดอลลี่นี่แหละค่ะเราเอาไปทำเป็นปลาฟู
แล้วก็ใส่พริกแกงเข้าไปเพิ่มรสชาติ ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว
เป็นเคียงเวลาเราทานก๋วยเตี๋ยวบางชนิดต้องมีความ
แต่เราใช้เลือกใช้ถั่วฝักยาว เราไม่ต้องผัดให้เขาจน
จนสลบแค่ใส่เข้าไปแค่ปรุงเฉยเท่านี้ก็เสร็จแล้ว
คุณผู้ชมค่ะกว่าจะเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวโอชาเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะเพราะต้องเอาอันโน้นมาผัดกับอันนี้
อันนี้มากรองกับอันนั้นแล้วก็เอาอันนี้ไปผัดกับอันนั้นต่อ
เชื่อแล้วล่ะค่ะว่ามันซับซ้อนหลายเลเวลจริง
จากวัตถุดิบที่เรียงกันเต็มโต๊ะรวมเป็นก๋วยเตี๋ยวผัดโอชาหนึ่งชามเก๋ๆ
เห็นทีคงต้องลองชิมเพื่อเป็นบุญปากดูสักครั้ง
ส่วนตอนนี้ขอให้เฮียเป็นตัวแทนในการบอกเล่ารสชาติให้ฟังหน่อย

เอาละครับแม่ในที่สุดนะฮะหลังจากการได้ฝึกทำนะครับเมนูของโอชาก็ได้ถึงเวลาทานแล้วนะครับ

ก็แนะนำให้ทานที่เส้นก่อนนะคะใช่เพราะเรามีรสชาติจัดจ้านอยู่ในนั้น

แล้วก็ตักให้โดนปลากรอบที่อยู่รอบข้าง อ๋อตรงนี้ปลากรอบรอบข้าง

หอมนะคะ
กลิ่นหอมของ พริกแกงค่ะ

นี่ฝรั่งทานเผ็ดค่ะ ฝรั่งร้องหาความเผ็ดแล้วก็รสชาติที่เป็นต้นตำรับ อืม

ไม่ต้องปรุงเลยรสชาติเข้มข้นอยู่แล้ว ค่ะ

แล้วก็ไม่ได้เผ็ดจนเกินไป ถูก
คือจะมีกลิ่นอายความเผ็ดเบา
เบาอยู่แล้วก็ลิ้นจะร้อนนิดเดียว

ใช่ค่ะมีปลาเป็นส่วนโปรตีน
ที่เสริมเข้ามาให้มันมีรสชาติ

นุ่มนะคะไม่แห้งจนเกินไป
จะมีความเป็นหนึบๆนิดนึง

ของรสชาติของเส้น

ใช่ค่ะ เพราะว่าปลานี่ให้ชิ้นแบบใหญ่ใหญ่จริงจริง
เลยนะครับผมแล้วส่วนเครื่องก็แน่นจริงเลย
จานนี้เท่าไหร่เนี่ย สองร้อยยี่สิบค่ะ

มีส่วนผสมของ passion fruit หรือดอก
น้ำกระทกลกหนึ่ง passion fruit

มาเหนื่อยๆนั่งดื่มน้ำที่ไฟแล้ว

นำเสนออะไรครับผม ความเป็นไทย

นี่ฝรั่งชอบแน่นอน ใช่ค่ะ พันธุ์ชดา
มาพร้อมกับ Presentation ที่ที่เราเห็น

แล้วก็เครื่องดื่มที่เป็น ของไทย

กับโอชาที่ที่แห่งนี้ก็คือเอเชที่แห่งนี้

จริงๆที่อยู่กลับมาในเมืองไทยเนี่ย

ด้วยความที่เรา base ที่ location ไหน
เราก็จะอแดปให้เข้ากัน

ซานฟรานเนี่ยก็จะมีหลาย location เช่นกัน
จะมีทั้งเป็น fine dining casual dining
หรือไม่ก็เป็นซื้อกลับบ้านเป็น take away อย่างเดียว มีด้วย ค่ะ มีหลากหลายเลย Take away ก็มีด้วย โอ้ ครบเลย อาหาร
ก็เป็นอาหารไทย เหมือนกันไหมมีเมนูนี้ไหม อาหารไทย เมนูนี้มีเฉ
พาะที่โอชาคาเฟ่ที่เอเชียทิกเท่านั้นนะคะ อย่างนี้ที่ร่วมฤดีมี แต่ซานฟรานไม่มีโอ้แล้วเมนูอื่นอะอย่างนี้มีไหมอย่างนี้ไหมแต่ว่าที่

อเมริกาเจอโอชาขอให้แวะ

นูอื่นที่อยากแนะนำนะครับของโอชาที่มาแล้วต้องทาน

ค่ะถ้าเป็นของทางร่วมฤดีเองเนี่ยเราจะมีต้มยำกุ้ง
หรือไม่ก็จะเป็นพวกหมวดสลัดหรือกุ้งแช่น้ำปลา
ที่เราเสิร์ฟมากับที่เป็นน้ำจิ้มรสจัด
เสิร์ฟในลักษณะที่เป็นไอศครีม

ไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้งหรือกุ้งแช่น้ำปลาก็ตาม
แต่วิธีการทำนั่นแหละที่มันโชว์ความสามารถของเชฟจริง
เพราะฉะนั้นต้องไปลองที่ร้านนะครับผม

สำหรับสาขานี้ก็เป็นอาหารทานง่ายๆ นะคะ อืม
ลักษณะจะเป็น casual แต่ไม่ง่ายในแฝงของความที่เป็นโอชา
เพราะอย่างสมมุติก๋วยเตี๋ยวชามนี้เราก็จะมีเอกลักษณ์ที่เป็นที่นี่ที่เดียว

และก็จะมีบางเมนูซึ่งเป็นขนมเบื้อง
แล้วก็เอ่อเอ่อเป็นทอดมันเป็นลักษณะเป็นทอดมันกุ้ง
เขาเรียกว่าโอชา
ทอฟฟี่ คือคุณฟังแค่ชื่อเนี่ยอาจจะโอ๊ยก็ธรรมดากินอย่างก็ได้
แต่ไม่เหมือนกันเพราะว่ารูปลักษณ์หน้าตาวิธีการทำนี่แตกต่าง
ฉะนั้นเนี่ยขอให้มาลองที่โอชาจริงเลยนะครับผม ถูกต้องค่ะ
ที่นู่นเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็น fine dining นะคะ เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าแล้วก็เบรกครั้งหนึ่งสองโมงครึ่ง แล้วก็เปิดอีกครั้งหนึ่งตอน ครับ ครับ ครับ
ทุกวันไม่มีวันหยุด เอเชีย ทิกล่ะครับ ไม่มีวันหยุดเลยค่ะ เปิด ได้ทุกวันเอเชียทิกจะเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงห้าทุ่มเช่นกัน ทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ ทุกวันไม่มีวันหยุด
เอาละครับใครอยากจะลองอาหารไทยที่รสชาติยังคงความเป็นไทยแท้
วันนี้ขอบคุณเชฟมากเลยครับผม ขอบคุณค่ะ
โดนใจหลายคนกันไม่ใช่น้อยเลยใช่ไหมล่ะคะ
ไม่ว่าจะเป็นผัดไทยเส้นจันทร์ใส่สารพัดเครื่องซีฟู้ด
ก็ดีงามกันไปคนละแบบ แต่เดี๋ยวค่ะนี้มันเพิ่ง สิบเอ็ดโมงกว่าๆ
เอาเป็นว่าเล่าเส้นเป็นเรื่องยังมีอีกหนึ่งร้านนะคะ
สำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปอาหารทุกจานก่อนที่จะทานเนี่ย
พลาดไม่ได้กับคาเฟ่ร้านนี้ เพราะนอกจากตัวร้านจะสวยชิค
เมนูก็หน้าตาสวยไม่แพ้กัน จะมีทีเด็ดอะไรมากกว่านี้อีกบ้าง

เมนูเส้นที่จะแนะนำในวันนี้จะเป็นเมนูอะไรครับ
ด้วยความเราเราก็เป็นแปลกตั้งแต่ต้นแล้ว

โปรดติดตามตอนต่อไป